มุ่งเดินไปกลับมา
สเตอร์แรฟ

สเตอร์แรฟ

เหลี่ยมครับ และมันตุกมาโดนเข่าครับ
ยังไงนะครับ หมุนหมุน กระตุกเหลี่ยมครับ
หวะหมุนเรา คือคือ เหลี่ยมมวยครับเหลี่ยมมวย

ล้มมาโดนเข่าเรา และช่วง ล้มมาโดนเข่าครับ

เขาเขาเบรกอยู่ไหม เขาหันมา
คุยผมผมบอก ผมชี้ไปทางพี่เพชรมงคลครับ แล้วตอนนั้น

ตาลอย ตาลอยแล้วเรา

ลุงเขาก็ให้กำลังใจครับบอกอย่า

ไอ้นี่ครับอย่ามาคิดเรื่องนี้เลย
และทุกครั้งที่ชกจำชื่อเขาด้วยครับน้องเขาด้วยครับ
แต่ตอนรู้เขาเสียก็แย่มากครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนี้ไหม?
แล้วถ้าผมให้มีเครื่องป้องกันมากกว่า
มีเครื่องป้องกันสำหรับเด็กอายุที่ต่ำกว่าสองปี

จากการออกอาวุธ ใช่ไหม
ถ้าหมายถึงว่าสิบสองปีหรือต่ำกว่าสิบสองอย่างนี้เอาเถอะ
หรือต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยผมว่ามันจะเหมาะสมมากกว่า
ถึงโดนมันมันก็เป็นผ่อนหนักเป็นเบาแต่ถ้าสิบห้าอัพขึ้นเนี่ย เอาเถอะยังไงก็ได้
แต่ถ้าต่ำกว่าสิบห้าแล้วเนี่ยผมอยากให้ใส่เครื่องป้องกัน
ก็คือในเรื่องของ เฮฟการ์ดใช่ไหมสนับ ศอกแล้วก็เครื่องป้องกันลำตัวแล้วก็สนับเข่า
สรุปว่าเคสนี้อาจารย์ไม่เกี่ยว

เมื่อวานนี้เราเน้นไปที่ตัวเนื้อหาข่าวนะคะ
ที่เกิดเหตุกับเพชรมงคลสวิไลทองนะคะ อายุ สิบสาม

ก็มาเกิดในช่วงจังหวะที่มีการถกเถียงเรื่องกฎหมายมวยฉบับใหม่พอดีค่ะ
ก็เลยทำให้เรื่องนี้ถูกกลับเข้ามาพูดถึงในข่าวอีกครั้ง
เอาจริงแล้วในระหว่างอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะคะคุณผู้ชม
คือข่าวเรื่องแก้กฎหมายมวยไม่ได้ดังอะค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในความสนใจหรือถกเถียงของวงกว้าง
แต่คนในวงการมวยรู้นะคะรู้แล้วก็ทวงถามว่าตกลงทำไมไม่ได้เข้าไปให้ความเห็น
อันนี้ทางฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยให้มีการแก้ไขออกมาตามข่าวล่าสุดนะคะ
ทำไมไม่ให้ไปประชาพิจารณ์ทำไมไม่ได้รับรู้เลย
คนจะใช้กฎหมายทำไมไม่ได้เข้าไปให้ความเห็น
แล้วก็เห็นว่าเมื่อเนื้อหาออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้จริง
เขาต่อยมวยกันมาตั้งกี่รุ่นโตมาตั้งกี่คนเป็นแชมป์ตั้งไม่รู้เท่าไหร่
เขาก็ฝึกกันมาตั้งแต่เด็กทั้งนั้น
แล้วก็บอกว่าแต่ว่าไม่ใช่มองไม่เห็นปัญหาเห็น
แต่ไม่คิดว่าการกำหนดอายุของเด็กที่จะมาต่อยมวยด้วยวิธีนี้
จะแก้ปัญหาได้จริงและอย่าลืมว่าเด็กจำนวนนึง
บ้านก็ยากจนโอกาสเรียนก็แทบไม่มีตัวเองก็ยากจน
เพราะฉะนั้นถ้าเขามีโอกาสในการซ้อมมวยต่อยมวยหารายได้ได้
ทำไมต้องไปปิดโอกาสเด็กเหล่านี้
อันนี้คร่าวทางฝั่งของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
ในการแก้ไขเนื้อหาล่าสุดที่มีการกำหนดอายุของคนที่จะเริ่มต่อยมวย
ในขณะที่เมื่อวานี้เราจะคุยเรื่องนี้แค่นิดหน่อยเพราะว่าเน้นข่าวเป็นหลัก

แล้วก็ ผู้ที่จะอธิบายให้ฟังว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้มันจะฝืนธรรมชาติได้หรือ
ในเมื่อจากการวิจัยมาแล้วนะคะเด็กที่ต่อยมวยกับเด็กที่ไม่ต่อยมวย
ผลทางสมองมันต่างกันจริงแล้วทำไมเรายังจะให้ลูกหลานเราไปเสี่ยง
กับความไม่สมบูรณ์ทางสมองจากการถูกกระทบกระเทือนตั้งแต่เด็กเล่า
แต่ระหว่างรายการเราจะให้ทางฝั่งผู้ที่มองต่างออกไปได้โทรเข้ามาคุยกันด้วยนะคะ
เพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็ก ก็ตรงเป๊ะค่ะกับเนื้อหาของวิจัยที่ออกมา

คือจริงวิจัยของอาจารย์คือมันต้องมีคนอ่านมาแล้วล่ะ

อาจารย์ก็คงจะโดนไล่ล่าตามหาข้อมูลจากนักข่าวอยู่เยอะทีเดียว

เอาอย่างนี้ก่อนค่ะอาจารย์
ถ้าสมมุติเราตัดประเด็นข่าวของเพชรมงคลออกไป
ยังไงเรื่องการถกเถียงเนื้อหากฎหมายใหม่
ก็ยังมีผู้ที่เห็นไม่เห็นด้วยจำนวนมากจากวงการมวยอยู่ดีถูกต้องไหมคะ

ทั้งฝั่งเห็นด้วยแล้วก็ทั้งฝั่งไม่เห็นด้วย

ค่ะซึ่ง
ในวงการมวยก็มีเห็นด้วยนะที่ผ่านมา
กฎหมายฉบับนี้นี่ร่างโดยท่านทางทางอนุกรรมาธิการ
ด้านการศึกษาและกีฬาของสภา
แล้วก็ ผ่านการประชุมโอ้ยหลายรอบหลายวงเรียกวงคุยหลายฝ่าย
ทั้งนักมวยค่ายมวยทั้งกระทรวงทะบวงกลมต่าง
ก็มีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ถกกันมาหลายรอบ
สุดท้ายก็มีการร่างขึ้นมาแล้วก็มีเข้าสู่ประชาพิจารณ์นะ
รอบสุดท้ายที่เข้าสู่ประชาพิจารณ์เนี่ยก็ผ่านความเห็นโดยรวมด้วยดี
ส่วนใหญ่มาถึงรอบสุดท้ายนั้นไม่ค่อยมีเสียงขัดแย้งแล้ว
วันนั้นอาจจะมีบ้างนะที่มาจากต่างจังหวัดที่บอกว่า
โหยให้เห็นใจธุรกิจมวยหน่อยเพราะว่า
มวยดีๆเนี่ยพอโตขึ้นมาสิบสี่ สิบห้าอายุสิบห้าขึ้นน่ะ
ก็เข้ามาต่อยเวทีใหญ่ในกรุงเทพได้แล้ว
เขาบอกว่าเวทีใหญ่ในกรุงเทพบางเวทีไม่ยอมให้เด็กต่ำกว่าสิบห้าปีชกอยู่แล้ว
ดังนั้นมวยฝีมือดีต่างจังหวัดก็มาชกในกรุงเทพหมด
ต่างจังหวัดก็เลยต้องใช้มวยเด็กชกกัน
ไม่งั้นมันไม่มีมวยเรียกคนดูก็เห็นใจหน่อยถ้า
ถ้าไปทำแบบนี้ธุรกิจมวยต่างจังหวัดก็จะล้มเหลวหมดเลยอย่างนี้
แต่ว่าก็เป็นเสียงส่วนน้อยแล้วก็วันนั้นก็ผ่านประชาพิจารณ์ด้วยดี

แล้วก็ส่งกลับไปให้ทางรัฐบาลทางกระทรวงต่างไป
ไปแสดงความเห็นออกมาอีกครั้งหนึ่งก็รอ สามสิบ วัน
ค่ะซึ่งก็เนี่ยค่ะไม่กี่วันนี้แล้วล่ะ
ทีนี้อาจารย์ถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ
คือการทำเวทีรับฟังความคิดเห็นหรือแม้กระทั่งตอนประชาพิจารณ์

คือคนในวงการมวยเนี่ยบ่นเยอะนะคะ

ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย

ทำไมรู้สึกไม่ได้รับเชิญเข้าไปไม่เห็นจะขอความเห็นจากคนในวงการมวยเลยไปทำกันตอนไหนลับๆเงียบๆยังไงเข้าใจกันผิดยังไงในการสื่อสารคะอาจารย์ คือจริงๆเอ่อเฉพาะงาน
วิจัยของทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

ใครมาบ้างทะเลาะความเห็นแตกต่างกันบ้าง

ส่วนขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์เนี่ย

มันทำในในสภามีการเชิญมาหลายกลุ่มนะ
ผมก็ไปเข้าร่วมได้เป็นบางครั้ง

แล้วก็นักมวยค่ายมวยก็เจอทุกรอบมีหมด
แต่แน่นอนมันย่อมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

ที่เหลือมันก็ต้องบอกไม่ได้เข้าอยู่ดี

แต่ท่านต้องรู้ว่าที่แน่นอนก็คือว่าท่านนายกสมาคมมวย

ท่านเห็นด้วยนะว่าเด็กควรจะต้องมีการป้องกัน
ท่านเห็นด้วยกับเด็กอายุต่ำสิบสองปีไม่ควรชกอยู่แล้ว
แล้วก็ในคนที่ทำร่างพรบมวยปี สองพันห้าร้อย

ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ยุคนั้นก็จริง

อยากให้เด็กเข้ามาชกก่อนวัยอันควรอยู่แล้ว

แล้วก็มีเด็กหลายคนที่ต้องแบบต่อยมวยหาเงิน

เราจะเห็นว่าวงเล็บหนึ่งเขาจะบอกว่า
คนที่จะลงทะเบียนได้ต้องเป็นนักมวยต้องต้องเป็นเด็กเออต้องเป็นคนอายุเกิน สิบห้า ปีขึ้นไป อืม

ก็ปรากฏหนึ่งย่อหน้าขึ้นมาว่าสำหรับผู้เยาว์
ให้บิดามันดามายินยอม

ซึ่งประโยคหลังเนี่ยเติมมาลอยๆ
ก็เกิดขึ้นจากการที่มีการประท้วงอะไรกัน
แล้วก็มันไม่มีทางออกยุคนั้นนะ

แต่ว่าทุกคนก็จะไประบุอีกทีว่า
ถ้าเอาผู้เยาว์ไปชกนะก็ต้องไปขออนุญาตนะแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์นะ
แล้วก็ต้องดูแลความปลอดภัยแต่ทางปฏิบัติมันไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเอง
แสดงว่าคนที่ร่างพรบมวย สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็รู้อยู่แล้วนะว่ามีอันตรายกับเด็กเล็ก
แล้วก็พยายามปกป้องตอนนี้ทางปฏิบัติมันไม่ไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
พอท่านนายกให้ความเห็นว่าถึงเวลาแล้วแหละเนื่องจากว่าพรบคุ้มครองเด็กเนี่ย
ออกมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะในมาตรา ยี่สิบหก เขียนไว้ชัดเจนว่า ค่ะ
เด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามนะห้ามนำเด็กไปเล่นกีฬา
ที่มีอันตรายนะขัดขวางต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการ
แล้วมาตราสามสิบสามก็เขียนไว้ชัดเจนว่า
เด็กที่มีความยากจนครอบครัวที่ยากจนนะ
ต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กไปสงเคราะห์

นี่คือพรบคุ้มครองเด็กที่ออกมาหลังปี สองพันห้าร้อย

เรื่องของการที่ไม่มีเงินเข้าสู่การศึกษา
ไม่มีเงินกินข้าวกินปลาแต่ละวันเนี่ย
อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองเด็กที่เจ้าหน้าที่ต้องทำ

ขอให้กระทรวงพัฒนาสังคมเอาจริงกับพรบคุ้มครองเด็กด้วย
ไม่งั้นมันไปด้วยกันไม่ได้ไงมันต้องไปคู่กันเท่านั้นถึงจะไปได้
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะลองบอกคุณขาวผ่องไปเหมือนกัน

หรือคนที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขเนื้อหา
ในการกำหนดอายุเด็กที่จะมาชกได้เนี่ย

แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของกระทรวงอื่นถูกไหมที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าดิฉันลองสู้ต่อนะคะ

ก็แล้วไงคะในเมื่อของจริงก็ไม่เห็นจะทำได้
ก็ยังมีเด็กที่ตกหล่นจากระบบการศึกษา

เด็กต้องส่งตัวเองเรียนเผลอต้องเลี้ยงที่บ้านด้วย

ก็จะปล่อยกันไปอย่างนี้เหรอคะก็จะปล่อยให้เด็กแบบ
ก็ต้องไปดิ้นลนปากกัดตีนถีบขึ้นเวทีกันเอง
คือก็ไม่เห็นจะมีกระทรวงไหนออกมารับผิดชอบ

มันจะการันตีได้เหรอคะว่าการกำหนดอายุตามกฎหมายใหม่

เมื่อที่ผ่านมามันก็ตั้งแต่ปีสี่สองปีอะไรนี่คะ
คือการแก้กฎหมายนี่
มันหมายถึงการประกาศบรรทัดฐานของสังคม
การยอมรับร่วมกันของสังคมว่าบรรทัดฐาน ของบ้านเรานะ
เมื่อปี สองพันสิบสอง เราเอาแบบนี้นะ
คือเอาละว่ายอมเด็กชกกันไป
เรามีกฎหมายคุ้มครองเด็กมา พรบเด็ก

สังคมไทยเรายกระดับขึ้นมาประมาณนี้แล้ว ค่ะค่ะ
ส่วนการปฏิบัตินะ การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัด

แล้วของเก่าเขาก็ประกาศอยู่เหมือนกันนะเขาไม่
ไม่คุ้มนะกระทรวงพัฒนาสังคมจะไปช่วยเหลือคนยากจนได้ถึงพริกถึงขิงแค่ไหน ค่ะ

แต่หมายความว่าบรรทัศน์สังคมประกาศแล้ว
ประกาศแล้วว่าต่อไปนี้อย่างนี้แล้ว

ค่ายมวยยังคงจัดชกอยู่คนดูยังคงไปดูอยู่ยังคงสุขสนานอยู่
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกัน
ใช่ไหมหลังจากที่บรรทัศน์สังคมได้ปรับขึ้นไปแล้ว

ผลวิจัยของอาจารย์เนี่ยคือทางฝั่งคนที่เป็นอดีตนักมวย
ก็บอกเขาก็ฝึกมาตั้งแต่เด็ก

เขาถึงมีกระดูกมวยถึงได้มีโอกาสในชีวิตขนาดนี้

คือห้ามเด็กต่ำกว่าสิบสองชกเลยถูกไหมคะ
คืออันนี้แหละที่เจ็บปวดสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วย
ประเด็นคือว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองลักษณะสมองเป็นยังไงคะอาจารย์

คืออย่างนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า

กลไกของการกระแทกเนี่ยมันก่อให้เกิดการเสียหาย
แต่แน่นอนมันไม่ใช่ร้อยคนเป็นร้อยคน
เหมือนกับเราบอกว่าจมน้ำเป็นเหตุนำการตายของเด็กตอนนี้อันดับหนึ่งเลย
เด็กเจ็ดขวบทุกคนเนี่ยต้องว่ายน้ำได้นะลอยตัวได้นะ
เขาบอกว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นอะ
ผมยังไม่ตายเลยเนี่ยผมอายุสามสิบแล้ว
ตอนเจ็ดขวบผมเห็นตายเลยว่า
ลูกผมไม่เห็นต้องเรียนเลยผมยังไม่ตายอะไรอย่างนี้

มันเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเป็นภาพรวมอันนั้นเป็นอันที่หนึ่งต้องเข้าใจก่อนนะ
เพราะฉะนั้นคนชนะหนึ่งคนแชมป์หนึ่งคนเนี่ย
จะสังเกตว่าแชมป์เนี่ยมันชนะคนมากี่คนนะ
แชมป์หนึ่งคนชนะคนมาเป็นพันนะ
คนที่สมองเสียหายและไม่สามารถเป็นแชมป์ได้
ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ล้มเหลว
เป็นมวยที่แบบไม่รุ่งเรืองไม่ได้เงิน
มีจำนวนมากกว่า พวกนี้มันเหมือนพีระมิดไงนะฮะมันไอ
ไอ้ที่ยอดยอดปิลามิตโอ้ยเล่นแล้วรวยเล่นแล้วมีส่วนหนึ่ง
แต่ไอ้ที่พ่ายแพ้สมองเสียหายกลับสู่การเรียนไม่ได้
มวยก็ต่อยไม่ได้ด้วยนะไม่เก่งด้วยโอ้มีเยอะกว่า
อันนั้นเสียหายมากกว่านะ
เด็กหรือผู้ใหญ่การชกมวยก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้น
การที่มีโอ้โหสิ่งของมากระแทกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นสุดท้ายลงเอยสมองเสียหายทั้งนั้นนะ
เด็กมีความเสี่ยงมากกว่านะ
เพราะศีรษะเด็กเทียบกับลำตัวเด็กนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราจะเห็นว่าโหลำตัวใหญ่แต่หัวเล็ก
เด็กมันจะหัวใหญ่ลำตัวเล็กกว่า

หัวจะมีมวลสารในอัตราส่วนที่สูงกว่าถ้าเทียบกับผู้ใหญ่ แรงที่กระแทกเนี่ย มันจะมีสองแบบนะอันที่หนึ่งแรงตรงแรงตรงคือกระแทกไปหัวขึ้น ค่ะ
ที่ในทิศทางหน้าหลังนะอันนี้ก็มีอันตรายเหมือนกันแต่ว่าแรงที่อันตรายมากกว่าคือคือแรงหมุน

หัวมันไม่ได้ไปเคลื่อนที่ทิศนี้นี่ใช่ไหม

นะฮะนั้นสมองก็จะถูกบิดเข้าไป
ในตัวสมองเนื้อสมองเองก็จะมีเซลล์ประสาทอยู่ชั้นนอก
มีเส้นใยประสาทต่อเนื่องมาอยู่ชั้นใน
เส้นใยประสาทก็จะเชื่อมโยงเซลล์ประสาททั้งหลาย
แล้วก็เชื่อมโยงมาเป็นเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงร่างกายด้วย
เวลาศีรษะหมุนอย่างรวดเร็วเนี่ยนะจากแรงหมุนเนี่ย
เซลล์ประสาทกับเส้นใยประสาทเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน

เหล่าธรรมทัศน์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้
และเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยครั้งนี้เนี่ย
ก็ได้พบเห็นเด็กกว่า สามร้อย คน

เปรียบเทียบกับเด็กปกติ ที่อายุเท่ากัน ค่ะ
แล้วก็เศรษฐานะความยากจนเท่ากันเนี่ยนะ

เราจะพบเห็นเซลล์ประสาทที่แบบเสียหาย
แล้วก็เส้นเลือดเสียหายมีเม็ดเลือดมีธาตุเหล็กสะสม
อยู่ในเนื้อของสมองมากกว่าเด็กปกติที่ไม่ได้ชกมวย
เส้นใยประสาทมีความหลวมกว่ามีน้ำแทรกกว่านะ
แล้วก็ใครที่ชกนานกว่าความเสียหายเหล่านี้ก็พบมากกว่า
คนที่ชกน้อยกว่า อันนี้ก็ชัดเจนนะว่า
แรงที่กระทำมีทั้งแรงตรงและแรงหมุน ค่ะ
กระทำแบบซ้ำไม่ใช่ว่าชกแล้วตายเหมือนลายที่เกิดขึ้น
อันนั้นส่วนน้อยส่วนใหญ่คือชกแล้วยังโอเคมึนนิดหน่อยก็กลับไป
อีกเจ็ดวันมาชกใหม่แล้ว เขาจัดให้ชกใหม่ก็ชกใหม่นะไม่ไม่ ค่ะ
ไม่ยอมทำตามกติกาสามสัปดาห์หยุดนะ

ตื่นเช้ามาก็ปวดหัวนิดหน่อยก็ยิ้มได้เล่นได้นะ
แต่ว่าการบาดเจ็บสะสมเรื้อรังอันเนี้ย
ส่งผลให้การทำงานของสมองการเรียนรู้
การควบคุมกล้ามเนื้อต่างในระยะยาว
มันก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่า คนปกติทั่วไป
นักมวยอาวุโสหลายคนนะ ท่านอาจจะบอกว่า
แต่ว่านักมวยอาวุโสหลายคนที่เราได้พบปะพูดคุย
จริงเราเคารพทุกคนนะที่ได้ประกอบวิชาชีพนี้มา
แล้วก็ได้รักษาวัฒนธรรมไทยมาได้ต่อสู้มาในชีวิตของเขา
เขาก็ควรมีความภูมิใจในชีวิตของเขานะ
แต่เราก็ปรึกษากันว่าสำหรับลูกหลานได้ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนไหม
นักมวยอาวุโสทุกคนก็ยอมรับนะว่าตัวเองนี่ก็
แหมมันก็ มันก็เสื่อมสภาพนะสมองนะมันก็มันก็ความจำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนอะ
เจ้าหน้าที่ในทะเบียนของการกีฬาที่ทำหน้าที่ลงทะเบียนให้กับชมรมนักมวยอาวุโส
ก็บอกเช่นเดียวกันนะว่าโอ้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นสภาพว่าเขาก็เทียบกับอายุเดียวกัน
ก็จะเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรนะแต่อันนั้นเราไม่ว่ากันฮะ
อันนั้นคือผู้ใหญ่ที่เขาตัดสินใจเลือกวิถีชีวิตของเขาแล้ว
ก่อนเขาจะมาเป็นนักมวยจริงเขาควรจะมีวุฒิภาวะที่จะเลือกชีวิตของเขา
ไม่ใช่ถูกใครกำกับมาเนาะและรับรู้ความเสี่ยงและรับรู้รายได้ที่อาจจะได้
และอาจจะไปไม่ถึงรายได้จุดนั้นและตัดสินใจว่าโอเคเอาแล้ว
แต่เจ็ดขวบ เขาจะรับรู้ความเสี่ยงอีกหน่อยหนูจะพิการ
หนูจะเอาไหมจะชกไหมหาเงินให้พ่อแม่แล้วก็ อีกหน่อยหนูอาจจะรวยก็ได้ อืม
หนูอาจจะล้มเหลวก็ได้เจ็ดขวบหกขวบเขาควรจะเป็นผู้ตัดสินใจเหรอนะ
หรือว่าเขาควรจะถูกปกป้องอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะ
ดังนั้นผลงานวิจัยอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าอายุขนาดนี้ลงไปอันตรายขึ้นมานี่ไม่ใช่
แต่ให้บอกว่าอายุยิ่งน้อยยิ่งอันตรายง่ายกว่านะมากก็ได้
แต่ว่าอายุเท่าไหร่ที่ มีความเสี่ยงมากกว่าแล้วก็ เขายังไม่ได้อยู่ในวัยที่ควรจะเป็นผู้ตัดสินใจ ค่ะ
ที่ที่คุณหมออดีศักดิ์บอกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมีท่านหนึ่ง
เพราะท่านนี้ก็อาจจะยกตัวอย่างชีวิตตัวเองได้ด้วยนะคะว่า
ก็เนี่ยก็ทำมาแบบที่เขาทำก็เริ่มตั้งแต่เด็กอย่างที่เขาทำ
แล้วก็เนี่ยจบปริญญาเอกด้วยสักครู่ค่ะ
คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะดรไรแมนบุญถมนะคะอดีตนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งชาติ
และก็ยังเป็นนักกีฬาเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเอ็ด ด้วยนะคะ

ดิฉันฟังทั้งสองฝั่งซึ่งเอาเข้าจริงนะคะอย่างคนกลางเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าที่เถียงกันเนี่ยเถียงประเด็นเดียวกันหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะคะ

อะไรอะไรที่ท่านคิดว่าคนร่างกฎหมายเนี่ยก่อนจะผ่านกฎหมายออกมาต้องไม่ลืมจากวงการมวยคะ

ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่สามารถไปร่วมรายการได้ในวันนี้

แต่ก็รับฟังทุกส่วนทุกฝ่ายมาแล้วนะครับผมก็บอกตรงว่าไม่คงไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับ
แต่ว่าเรามาทำเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ให้มันเข้ากับเหตุการณ์แล้วก็ถูกจังหวะโอกาสการละเทศะมากกว่าน่าจะดีกว่าที่จะต้องโทษไปโทษมาหรือโยนความผิดให้กันนะครับ

คืออายุสิบสองที่จะห้ามชกเลยเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้จริงเลยเหรอคะสำหรับคนที่จะเข้าสู่วงการมวยนะคะ
อืมผมว่าอีกหลากหลายเหตุการณ์ในประเทศไทยนะครับ ที่ต้องรอการแก้ไขอย่าว่าแต่เรื่องมวยเลยครับ
แต่ทีนี้พอเป็นเรื่องมวยที่ผมถนัดอยู่เนี่ย ถามว่ามันจะห้ามกันได้เลยไหมก็คงห้ามไม่ได้ เพราะมันเป็นเป็นวัฒนธรรมไปแล้วครับ
ผมเข้าใจในฝ่ายวิชาการที่เขาออกมาพูดว่านู่นนี่นั่นปฏิเหตุความเจ็บปวด

เสื่อมทางสมองทางไอคิวแต่ในอีกมุมหนึ่งผมเรียนคุณจอมขวัญว่า

วันหนึ่งไม่ว่าคุณหรือผมหิวข้าวตาลายเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งมีอยู่มีกินได้สบายใจอย่างมีความสุขแต่ผมล่ะ

สมมุตินะถ้าถ้าทางฝ่ายที่มีความสุขอยู่เนี่ย ไม่ให้กินข้าวเลยสักมื้อหนึ่งแต่ถ้าโดนต่อยสักทีหนึ่งแล้วให้กินข้าวแบบมีความสุขอะ มันก็ต้องยอมใช่ไหมครับ

แล้วไงคือ คือเรียนเข้าใจที่ทางดรไลแมนบอกนะคะ แต่ทีนี้มันมันคือปัญหาเชิงโครงสร้างหรือเปล่าคะคือถ้าเด็กยากจนกระทรวงไหนที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องสวัสดิการ เรื่องการดูแลประชาชน ถ้าเด็กไม่ได้เรียนกระทรวงไหนต้องเข้าไปดูแลทำไมเด็กตกหล่นจากระบบการศึกษา คืออันนี้คือเราไปแก้ไขแทนระบบหรือเปล่าคะอ่าลองเถียงดูนะคะเดี๋ยวลอง

เขียนเอาไว้เนี่ยคือกำลังจะบอกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยที่เราห่วงเยาวชนเนี่ยนะคะคือเด็กจมน้ำต่อปีมากกว่าจาก กีฬามวยด้วยซ้ำเด็ก ประสบ อุบัติเหตุจากรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ ครับใช่ ครับ
ก็มากกว่าเด็กต่อยมวยซะด้วยซ้ำใช่ไหมคะ แต่แต่ทีนี้ ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ได้พูดถึงอัตราการเสียชีวิตนะคะแต่ในแง่ของผลกระทบต่อตัวเด็กในระยะยาว
รไรแมนมีคำอธิบายไหมคะ?
มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เห็นนะครับว่าอัตราของนักมวยที่ที่เท่าดูในตามสถิติก็มีประมาณสามแสนคนนะครับ
ส่วนมากก็ผมฟังทางอาจารย์อดิศักดิ์ที่ท่านพูดวันนี้ก็ก็เข้าใจนะครับว่า ว่าเป็นความเป็นห่วง
ถามว่าทางรัฐบาลสามารถดูแลพวกผมได้ทั่วถึงทุกคนไหม
ดรไลแมนค่ะ ค่ะขอขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียว คือเรียนกำลังจะถามว่า ครับผม
คือถ้าจะมาสายมวยไทย
ฝึกตั้งแต่อายุสิบสองปีเต็มขึ้นไปใช้งานไม่ทันเหรอคะ
ใช้งานไม่ทันไหมถ้าจริงในบรรดายอดมวยที่ที่ผมคุกคีกันมาเนี่ยครับ
ส่วนมากต่ำกว่าสิบสองมาเท่านั้นเลยครับเริ่มชกมวย
แต่ถามว่าใช้งานทันไหมก็อยู่ที่
กระบวนการฝึกวิธีการฝึกแล้วก็การออกไปหาประสบการณ์ในการแข่งขัน
เพื่อให้มีประสบการณ์ที่ดีในการแข่งขัน
เพื่อต่อยอดไปเป็นยอดมวยหรือยอดฮีโร่ของประเทศชาตินะครับ
หรือถ้ากฎหมายถ้ากฎหมายออกมาแล้วบังคับแล้วเนี่ยนะคะสิบสองต่อยไม่ได้
แต่ว่ามันมีช่องทางอื่นไหมคะที่ดรไรแมนคิดว่าเอาล่ะเจอกันตรงกลาง
เอายังไงดีฟังเราหน่อยมีไหมคะ?

เสนอนะครับข้อเสนอก็คือ
จะตั้งกติกามีองค์กรมารองรับ ให้นักมวยเด็กชก
เช่นกรกฐมีการกำหนดให้ทุกคนมาขึ้นทะเบียน
ในการเป็นนักกีฬาการเป็นโปรโมเตอร์การเป็นกรรมการในการจัดการแข่งขัน

ในจำนวนแยกชั้นอายุเด็กในการแข่งขันว่า
เด็กวัยนี้จำกัดจำนวนยกจำกัดเวลาในการแข่งขัน
จำกัดในการพักยกว่าพักเท่าไหร่ชกเท่าไหร่
แล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันตัวในระดับเด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ฟรีสไตล์ในอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
เพื่อให้เกิดการเซฟและทุกผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่วินวินหมดนะครับว่า
จำกัดอายุจำกัดอุปกรณ์จำกัดเวลาจำกัดจำนวนยก
อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีทั้งสองฝ่ายครับ
อันนี้หมายถึงว่ายังไงก็ขอจะคงลักษณะเดิมไว้
คือให้เด็กเริ่มได้ตั้งแต่อายุต่ำกว่าสิบสองใช่ไหมคะเพียงแต่กำหนดราย
เรียนจะถามอย่างนี้ค่ะคือเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ย
กรณีของเพชรมงคลกับฟ้าใหม่ที่ต่อยกัน
คือเอาเข้าจริงถ้าเราพูดถึงกฎหมายเก่า กฎหมายเก่าที่เขียนไว้

กฎหมายที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยครับหลายเรื่องหลายอย่างที่ยังหาความยุติธรรมไม่เจอ
ผมก็ไม่ไม่บังอาจก้าวล่วงไปทางกฎหมายหรอกครับเพียงแต่ว่าเราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
แต่แม้แต่เรื่องมวยเองก็เห็นละเมิดระเบียบกันเยอะเรื่องอื่นในสังคมก็เห็นละเมิด
อื่นอื่นกันเยอะนะครับทีนี้ถ้าผมก็ไม่อยากให้ละเมิดทางกฎหมาย
อยากให้ทุกคนวินวินในการดูแลชีวิตดูแลสุขภาพดูแลสังคม
ก็เลยอยากจะให้มีเด็กสิบสองนี้ชกมวยแต่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวมีการเซฟทั้งขบวนการจัดการแข่งขัน
กติกาที่สามารถดูแลเด็กนักมวยไม่ว่าจะมีความป้องกันมีเครื่องอุปกรณ์ป้องกันเซฟเด็ก
แล้วก็จำนวนยกจำนวนเวลาให้เหมาะกับเด็กในวัยนั้นนะครับ ค่ะ
ดรไลแมนคะแต่ดิฉันลองถามแบบตามที่มันน่าจะเป็นเลยเนี่ยคือกฎหมายน่าจะออกมาเนื้อหาในการคุมเข้มเด็กต่ำกว่า สิบสอง ไม่ได้ต่อยแน่
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับวงการมวยดิฉันอิงจากกฎหมายนะคะเพราะไม่น่าจะแก้ไขเนื้อหาอะไรแล้วแหละ
แล้วก็ยิ่งยิ่งมามีข่าวอย่างนี้ด้วยค่ะภาพมันเลยยิ่งชัด ทีนี้พอออกมาเสร็จแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างสำหรับวงการมวยคะดรไลแมน
เกิดขึ้นแน่ๆคือทรัพยากรมวยเราคงจะหายออกไปจากวงจรเยอะนะครับ เด็กที่คิดว่าจะชกมวยเพื่อเวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เด็กไม่มีจะกินเหมือนผมเรียนคุณจอมขวัญตอนแรกว่า
ผมผมยอมให้ต่อยทีหนึ่งถ้าผมได้กินข้าว

กับคนหนึ่งเขาอยู่สุขสบายมีความสุข

เขาก็สั่งได้แต่ผมไม่มีจะให้ผมทำไงล่ะครับ
อันนี้ผมไม่มองเฉพาะนักมวยครับและหลากหลากหลายเด็ก
ที่ขาดโอกาสขาดสิ่งดีงามในชีวิตนะครับ
เวลาที่เราพูดถึงเด็กเล็กมากนะคะ
อาจจะอย่างเช่นเจ็ดแปดขวบที่เริ่มมาฝึกเนี่ยนะคะ
คือเด็กเขารู้จักแล้วเหรอคะว่า
กีฬานี้คืออะไรเขาต้องไปทำอะไร
เขาทำแล้วเขาจะได้เงินกลับไปกินข้าว

คืออาจจะมีข้อคอรหาได้ว่า
จริงเด็กอยากจะเลือกมาต่อยมวย

แทนที่จะไปวิ่งเล่นเล่นกับเพื่อน

ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่เองพยายามจะรักษาผลประโยชน์

ด้วยความจำเป็นของชีวิตก็มี
ค่ะ แต่ทีนี้

ก็ยังเชื่อว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครรวย

กฎหมายกำหนดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
มันจะเห็นสักระยะกี่ปีว่า

สู้ต่างชาติที่ฝึกมาไม่ได้

สักระยะสิบปีที่ผ่านมาทีนี้

ค่อนข้างสถานภาพทางสังคมไม่ค่อยจะดี

พอไปทางอื่นทีนี้ทรัพยากรมวยเราก็น้อยลง

เลิกชกมวยไปแล้วมีรายได้มีอาชีพมากมาย

นักมวยเรียนไม่ได้เรียนจบ

ที่เคยชกมวยมาแล้วก็สามารถไปสอน
ขอสุดท้ายค่ะคือดูจากขั้นตอนแล้ว
เมื่อวานนี้คุณขาวผ่องกับ คุณสุกริตนะคะก็มานั่งในรายการ
คือดูจากขั้นตอนแล้วเนี่ยยังไงเนื้อหาคงออกมาแบบนี้ค่ะ

คือยังไงก็ต้องออกกฎหมายห้ามเด็กสิบสองชกใช่ไหมครับ

เพราะว่าขั้นตอนนี้คือรอส่งเข้าสนชแล้วนะคะ
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนของสภา

จังหวะนี้วงการมวยคุยอะไรกันไหมคะ
ว่าจะกลับมารวมตัวกันคัดค้านอีกครั้ง
หรือจะแถลงข่าวหรือจะไปยื่นหนังสือ
คือคุยกันไหมคะว่าจะทำยังไงก่อนกฎหมายออกเนี่ยค่ะ
ก็เท่าที่ทราบมาว่ากฎหมายก็ไม่รู้ออกไปแล้วหรือยัง

ยังใช่ไหมครับถ้ายังผมก็ยังอยากจะอยากจะให้พี่น้องชาวมวย
กลุ่มกันพูดคุยหาหลักการและเหตุผลเพื่อไปต่อรองกับทางสนชในการ
ออกกฎหมายว่าทำยังไงทุกคนจะวินวินนะครับ มี มาตรการอะไรบ้างที่ทำให้ นักมวยก็อยู่ได้อืม คือ ยังอยาก
สังคมอยู่ได้นักวิชาการเขาก็

โค้ชการันตีตัวเองออกไปแล้วก็ไม่อยากคืนคำก็ว่ากันไป
นะครับแต่ส่วนตัวผมทางนักมวยก็ยังอยาก
เหมือนที่คุณจอมขวัญว่าตอนแรกเห็นบอกว่า

แต่ผมว่าเด็กประเทศไทยเกิดออกมา

คือที่ฉันลองถามเนี่ยคือลองใช้จากหลายมุม
จากคนนอกวงการนะคะลองถามเข้าไปว่า
ตกลงมันมีมุมไหนที่เราควรจะตอบคำถามสังคมบ้าง
ก็คือว่าคิดไว้เหมือนกันว่าจะนั่งคุยกันในวงการ
แล้วถ้ายังทันหรือเขายังอยากรับฟังอยู่
ก็อยากจะใช้อีกรอบหนึ่งก่อนกฎหมายออกใช่ไหมคะ

แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้ประเด็นอยู่หลายมุมนะคะ
เดี๋ยวดิฉันถามคุณหมออดีศักดิ์ต่อในรายการ
ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปร่วมกับคณะชาวมวยทุกท่านด้วยนะ
ในการชี้แจงหลักการและเหตุผลในการ
เพื่อให้วิชาชีพมวยไทยเกิดกับเด็กและเยาวชนทุกคนนะครับ

คือเอาเข้าจริงตามขั้นตอนแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเนื้อหายากนะคะ
แต่ว่าถ้าเราจะเห็นท่วงทำนองแล้วก็
พอเกิดข่าวนี้มันเกิดการถกเถียงขึ้นมาอีกครั้ง
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ว่ามันสามารถยืดหยุ่นให้กับวงการมวยกว่านี้ได้ไหม
มุมมองของอาจารย์อดีศักดิ์นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะก็คงจะติดอยู่ที่อายุสิบสองไม่ให้ชกเนี่ยแหละค่ะ
คือถ้า ถ้าเกิดขึ้นจริง ในในส่วนของการคุยกันมีไหมคะ
ที่ในแง่ของการไปออกระเบียบตามออกประกาศตามกฎหมายอะไรอย่างนี้

จริงเราก็เข้าใจที่อาจารย์ไลแมนพูดเนาะ
มันก็เป็นหัวใจก็คือว่ายังมีคนยากจนอยู่มาก
แล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องแก้ไขปัญหาความยากจน
เป็นหน้าที่ของผู้รับผิดชอบตามพรบคุ้มครองเด็ก
ที่จะต้องไปดูแลครอบครัวที่ยากจน
แต่ว่าโดยหลักการ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่กระทำนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เจ็บ
ทำให้เกิดการเสียหายของสมองเรียกว่าเกิดความฉลาดน้อยลง
หรือว่าโง่ลงเนี่ยเขามีวงจรเรียกจนโง่เจ็บเนี่ย
ก็ถามว่าทำไมคนจนต้องเจ็บด้วยต้องโง่ด้วย
และทั้งหมดนี้ก็ยกบาปอันนี้ไปให้กับครอบครัวที่ยากจน
เด็กก็ไปหาเลี้ยงพ่อแม่เขาหิวอะ เขาเลยต้องไปชกมวยใช่ไหม
เขาเลยต้องไปอยู่ภายใต้ธุรกิจมวยนะ ค่ายมวยเลยต้องเข้าไปชก
เขาได้เงินแต่ค่ายมวยก็ได้ด้วยอย่างนี้แล้วรัฐบาลก็ไม่มาแก้ไข
เพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกันกับการแก้ไขของปัญหาของครอบครัวที่ยากจน
ต้องช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ให้อยู่ในระดับที่แบบสามารถที่จะอยู่รอดได้ด้วยนะ
ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองเด็กหลังปี
เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นคุณขาวผ่องคุณไลแมนที่เกิดก่อนปี

หลังจากนั้นต้องถามว่ารัฐบาลได้ใช้กฎหมายนี้แล้วหรือยังนะ
แน่ๆคือว่าเราควรจะแก้ปัญหาความยากจนความยากจนไม่ได้เป็นปัญหาของมวยอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาของความเหลื่อมล้ำของสังคมทั้งหมดแล้วก่อให้เกิดผลเสียทั้งหมดเลย
เป็นแค่ภาพหนึ่งของความเหลื่อมล้ำของสังคมนั้นเองเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาทั้งหมดเลย
เราไม่ควรปล่อยให้คนจนต้องมาเจ็บแล้วก็ต้องไปโง่อีก
แล้วไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการให้เขาไป ให้เขาไปชกมวยแล้วก็ ทำให้เขาต้องบาดเจ็บ
ถ้าเรารู้ว่าผลการวิจัยเป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่งผลแบบนี้นะ
เราก็ควรจะมาดูวิธีการแก้ไขร่วมกัน เพราะนั้นการแก้ไขพรบมวยจะเป็นจริงได้
ก็ต้อง แก้ไข ด้านเรื่องของความยากจนนะต้องใช้พรบคุ้มครองเด็ก
ซึ่งออกมาก่อนแล้วสิบห้าปีแล้วนะให้มีประสิทธิภาพควบคู่กันไป
อันนั้นเป็นความจำเป็นที่เราต้องทำไปคู่กัน
อาจารย์ค่ะดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าเนื้อหาของกฎหมายใหม่ที่จะแก้ไขออกมาเนี่ย
มันจะมีแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเท่านั้นแหละที่ดูจะเป็นข้อถกเถียงมากที่สุด
แทบจะไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นอื่นเลยก็ประเด็นเรื่องสิบสองอายุยังไม่เต็มสิบสองไม่ให้ชกเนี่ยคือ
จริงมันมีสองประเด็นนะครับก็คือประเด็นน้อยน้อยกว่าสิบสองนะฮะ
ไม่ให้แข่งขัน นะในลักษณะที่มีการปะทะ นะจะแข่งขันด้วยวิธีอื่น ค่ะ
เช่นการลำมวยการโชว์ลีลาท่าทางนะอันนั้นอันนั้นส่งเสริมนะ
ส่งเสริมการเรียนรู้การฝึกหัดการฝึกฝนร่างกาย
เพื่อให้มวยเป็นกีฬาที่สร้างเสริมสุขภาพและส่งเสริมร่างกาย
พร้อมที่จะเป็น นักกีฬามวยที่ดีในอนาคต

ให้เป็นกีฬาปะทะได้นะแต่ให้ไปออกกติกาเฉพาะ
ซึ่งอันนี้ปล่อยให้วงการมวยทางเวชศาสตร์การกีฬาไปออกแบบกันใหม่อีกทีหนึ่ง
แต่ สิบสองถึงสิบห้า ต้องมีกติกาเฉพาะที่แตกต่างจาก
คนที่อายุเกิน สิบห้า ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป
กติกาเฉพาะมีไว้เพื่อปกป้องการบาดเจ็บของศีรษะ
คือการให้คะแนนนะการที่เราจะไปเชียร์กันไปตัดสินแพ้ชนะกันเนี่ย
ไม่ใช่การกระทำความรุนแรงต่อศีรษะสำหรับเด็กอายุ สิบสอง
ซึ่งอันนี้จะเป็นประเด็นที่จะต้องวางรายละเอียดกันมากกว่านะ
ไม่ให้ชกนี่คิดว่าเป็นประเด็นตรงไปตรงมา
ที่เข้าใจง่ายแล้วก็น่าจะปฏิบัติได้ไม่ยาก
ประเด็นที่น่าจะเป็นปัญหาต่อไปคือประเด็น สิบสองถึงสิบห้า ว่า
กติกาของการกระทำศีรษะแบบไม่รุนแรงนั่นคืออะไร
และจะต้องออกแบบอย่างไร อันนั้นเป็นประเด็นที่ยากกว่าซึ่ง
ซึ่งนั้นเป็นอำนาจของการกีฬาใช่ไหมคะ?
นั้นก็พรบคงไม่ลงรายละเอียดตรงนี้
แต่ว่าก็ไปว่ากันในรายละเอียดของแวดวงกีฬาแวดวงการแพทย์

คุณผู้ชมคะที่เชิญอาจารย์อดีศักดิ์มาเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามันมีตัววิจัยเป็นตัวยันอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
ว่าเพราะเหตุใดคนที่หนุนให้แก้ร่างนี้
โดยมีการระบุตัวเลขนักมวยที่จะต่อยแข่งเนี่ยนะคะ
เขามองว่าเด็กได้รับบาดเจ็บและมีผลในระยะยาว
แต่ก็ไม่ได้ว่าจะไม่รับฟังนะคะ

แต่เด็กทุกคนมันไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาสเหมือนกันหมด
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าเด็กที่ต้องการจะอิ่ม
เขาก็ใช้ฝีไม้ลายมือของเขาแลกอิ่มมาเหมือนกัน
ถ้าเด็กมันพร้อมทุกบ้านคงไม่มีใครอยากต่อยมวย

จะว่าแค่ให้สองฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องมวยมาคุยกันไม่ได้

คือต้องไปดูด้วยว่าตามกฎหมายอื่น
ในการที่มีประชาชนตกหล่นจากระบบ

เหนือจากแค่พรบเด็กกับพรบมวยที่เถียงกันอยู่